เป็นดราม่านะคะจากดารานุ่มท่านนี้ค่ะคุณปั้นจันทร์
ก็มาแสงความเห็นเนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนิดนึงเนี่ยค่ะ

แต่ว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายสนั่นโซเชียลเลยค่ะ
ก็ได้มาโพสต์นะคะแล้วก็ขึ้นแฮชแท็กด้วยว่า
เซฟปรมะเซฟปั้นจันอันนี้แหละค่ะ

บอกว่าคนเราเนี่ยเคารพสิทธิเสรีภาพทางความคิดกันได้
เพราะว่ามันมีการแสดงออกที่คิดเห็นคิดต่างกันได้อยู่แล้วนะคะ
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อทางปั้นจันแล้วนะคะ

แต่ว่าเร็วนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาโปรโมทภาพยนตร์กับบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ
ก็คงต้องถามนิดนึงว่าจะเป็นยังไงค่ะ